ดูเรื่องราวเหตุการณ์ของรถพ่วงคันหนึ่งดีกว่านะ ครับ
เลี้ยวเลี้ยวแล้ว เรียบเลยค่ะ

โอ้โหนี่ไปแล้ว

แล้วดูสิครับเรื่องของเรื่องนะ
ถนนมันเล็กนิดเดียวอะ แล้วเลี้ยวเข้ามาแบบเนี้ย ค่ะ
ไอ้ตัวข้างหน้าน่ะไปได้แต่ตัวพ่วงข้างหลังไม่รอดหรอก
เออน่ะสุดท้ายก็กวาดเอาข้าวของอะไร
ถ้าอยู่ตรงฟุตบาทเนี่ยเสียหายไปหมดเลยคุณผู้ชม

นำคลิปแบบนี้มาเตือนภัยกันใครขับรถใหญ่ก็ระมัดระวัง
องศาโค้งดูให้ดี ถูกต้องครับ